มีห้องข่าวเล่าป่วนมาให้ดูกันหน่อย

กับเรื่องของปลาช่อนที่ไปงับคอเด็ก
เออมันก็ป่วนดีมันก็ตลกดี

จากเหตุการณ์นี้ถึงขั้นต้องผูกข้อต่อแขน

เหตุเกิดหลังน้องอุลต้าแมนเด็กชายวัยสิบเอ็ดปี
ออกไปหวานแหกับพ่อแม่

แต่ที่ภูมิใจนักหนา

เพราะเจ้าตัวทั้งจูบลูบและคำ

เล่นเอาน้องอุลต้าแมน

ความสามารถเรา เออแล้วทีนี้ปลามันก็งับคางครับ เราแล้วที่หลังเราหนูจะทำอีกไหมนี่จุ๊บปลาโชว์ คือ ไม่ครับ บอกเลยผมไม่แนะนำครับ ครับ ถือว่าอันตรายด้วยเนาะ ด้านดร.ถอนธำรงนาวาสวัสดิ์
อาจารย์คณะประมงมหาวิทยาลัย

ปกติปลาช่อนไม่มีนิสัยดุร้าย
ซึ่งไม่ได้เกิดกันบ่อย
ที่ปลาช่อนจะกัดคน
กรณีนี้ป่าต้องการเอาชีวิตรอด

จึงกัดทุกอย่างที่ขวางหน้า
ได้ฟังแบบนี้ก็สบายใจได้
ไปเย็นนี้สักหน่อยไหมเล่า

โอ๊ย
ช่อนตัวนั้นก็น่าจะเรียบร้อยไปแล้ว